ใจดีว่าพี่น้องประชาชนนะครับหลายล้านคนในพื้นที่ต่างๆ
กว่า หนึ่งร้อยสามสิบหก พื้นที่นะครับหนึ่งร้อยสามสิบหก เขตเลือกตั้ง
แต่ด้วยกติกาที่เป็นอยู่ไม่สามารถทำให้เราไปถึงเป้าหมายและชัยชนะตรงนั้นได้
อย่างไรก็ดีเรารู้ว่ากฎกติกาที่ค้างอยู่ยังเป็นอุปสรรคและยังเป็นปมปัญหา
ที่ทำให้ประเทศไม่สามารถจะหลุดพ้นจากกรอบกติกาและปัญหาทั้งหมดทั้งปวงได้
เราจึงจำเป็นต้องพยายามจะรักษาความร่วมมือร่วมใจกัน
เพื่อจะทำให้ปัญหาของประเทศนั้นหลุดพ้นออกจากกรอบที่เป็นอยู่ปัจจุบัน
เพราะฉะนั้นวันนี้พรรคเพื่อไทยมีมติชัดเจนร่วมกันทั้งสสทุกประการทุกคน
ว่าวันพรุ่งนี้พรรคเพื่อไทยเราจะไม่เสนอชื่อนายกรัฐมนตรีไปเป็นผู้แข่งในสภาผู้แทนราษฎร ในรัฐสภานะครับ แล้วก็
เราเราจะไม่เสนอตัวบุคลากรของเรานะครับในรัฐสภา
เพราะรู้ว่ากฎเกณฑ์กติกาเนี้ยมันก็ยังเป็นปัญหา และเราเห็นด้วยกับว่าเราจะสนับสนุนแนวทางของเจ็ดพรรคการเมือง
ซึ่งเจ็ดพรรคการเมืองคงเปิดโอกาสให้พรรคอนาคตใหม่ได้เสนอคุณธนาธรเป็นผู้ต่อสู้กับคุณประยุทธ์
เราคิดว่าเราก็จะโหวตไป เรารักษาสัญญาของเราที่เราจะไม่เป็นเงื่อนไข และก็จะไม่รับตำแหน่งใดๆทั้งสิ้น